ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูความวุ่นวายที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อคืนนี้หน่อย
ค่ะนะเมื่อคืนนี้มีศึกเพชรยินดีคือเขาชกกันหลายคู่
ชกมาถึงแค่คู่ที่สามเนี่ยกรรมการเนี่ยพอครบห้ายกตัดสินให้มุมแดงชนะมุมน้ำเงิน
แต่มันค้านสายตาเซียนมวยในเวที

โอ้โหคือไปประท้วงกันบุกขึ้นไปถึงบนเวทีอะฮะ
คือเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ไอ้เดี๋ยวโอ้โฮเขาไม่พอใจ
นี่ฮะสุดท้ายประธานเทคนิคเวทีมวยราชดำเนินต้องประกาศ
ตามการกดดันของบรรดาเซียนมวยอันนี้เป็นก่อนหน้านะ
คือเขาต้องประกาศยกเลิกผลการแข่งขันคู่ที่สาม

ไม่อย่างนั้นคู่อื่นที่รออยู่รวมทั้งคู่เอก
ขึ้นต่อยไม่ได้คุณเขียนมาสอน ใช่
เพราะเขาขึ้นไปเต็มเวทีเลย
นี่ถ้าเป็นฟุตบอลก็คือพอแข่งกันแล้วมีผลแพ้ชนะ
แฟนบอลไม่ยอมฮือลงไปในสนาม
นี่ขึ้นบนเวทีบนสังเวียนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ศึกมวยไทยเพชรยินดี
ที่เวทีราชดำเนินเนี่ยแป๊ะยิ้มปจิรกิจมุมแดง
เจอกับกระดูกเหล็กออัจฉริยะมุมน้ำเงิน

กรรมการชูมือให้กับแป๊ะยิ้มมุมแดง

แต่บรรดาเซียนมวยเขาบอกค้านสายตา
มันค้านสายตาเขาก็เลยเนี่ยฮะ

โอ้โห ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทันทีนะฮะ

ถ้าไม่พอใจการตัดสินของกรรมการ
ก็จะฮือกันไปแบบนี้ตลอดเหรอหรือยังไง

บางคนก็บอกว่ากรรมการเขาก็ตัดสินสมเหตุสมผลแล้วนะ
ก็ไม่ได้ค้านสายตาอะไรมันก็หลายมุมมองไงพี่อุ๋ย
แล้วแหมบางคนเขาบอกอย่างนี้นะคุณเดี๋ยวมาสอน

คือมันก็ต่างกันอีกนะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับที่สำคัญก็คือ ใช่

หลายคนวิภาควิจารณ์บอกเอาจากนี้ไปก็

เขาต้องบอกอ้างั้นก็ยกเลิกผลการแข่งขัน

ที่แป๊ะยิ้มมุมแดงชนะมุมน้ำเงินไปสองต่อหนึ่งคะแนนเนี่ย
คือทางเสียนาววิรัตวชิระรัตนวงศ์กับเสียโบ๊ทนัทเดช
วชิระรัตนวงศ์นี่เป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน
เมื่อคืนนี้นะฮะศึกเพชรยินดีเนี่ยต้องพยายามมาเคลียร์นะครับ
แล้วมันก็เนี่ยนะฮะต้องยกเลิกผลการแข่งขันนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ล่าสุด สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ ได้สั่ง แบนสามเซียนมวย นะที่ฮือขึ้นไปแล้วก็นำขึ้นไปบนเวทีนะครับ
นายสรศักดิ์แทร่ตั้งหรือว่าตีทีเด็ดเก้าสิบเก้า นายพรสุริยาอำนวยการหรือว่าเปิ้ลนาคอน
หรือว่าเล็กจันรกาที่ขึ้นไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการตัดสิน
และประทุษร้ายเจ้าหน้าที่ของสนามจนเกิดความวุ่นวาย
ห้ามเซียนมวยสามคนนี้เข้าสนามมวยราชดำเนินโดยไม่มีกำหนด
นี่ฮะ เล็กจันรกาหรือว่านายพงปนด
ล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กบอกยอมรับผิดทุกกรณีกับเหตุการณ์เมื่อคืน
น้อมรับคำตัดสินและบทลงโทษทุกอย่าง
และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับวงการมวยจากนี้เป็นต้นไป

ส่วนเสียโบ๊ทที่เป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนะครับ

โอ้โหแล้วทำไมปล่อยให้เซียนมวยไปกดดันอะไรขนาดนั้น
แล้วทำไมต้องไปยอมตามคำตัดสินของเซียนมวยที่เขาอยากจะให้เป็น
เสียโบ๊ทบอกว่าเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมันเริ่มจาก
แฟนมวยเนี่ยเขาไม่พอใจผลการตัดสินของกรรมการ
เพราะ คู่นี้เขาคู่แบบสูสีกันมาก
เขาจะมาขอดูใบคะแนนจากกรรมการ
แต่กรรมการเนี่ยไม่ให้ใบคะแนน
ก็เลยฮือกันเข้ามาแล้วก็เนี่ยฮะขึ้นไปถึงบนเวทีมวย
ที่ผ่านมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
จากนี้ไปเนี่ยเสียโบ๊ทบอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยเรื่องความเสียหายด้วยนะ

เพราะคนจัดมวยเขาเสียหายนะ ค่ะ
ไหนจะเสียชื่อเสียงเสียเครดิตของเขาอีก การกระทำเช่นนี้มันเป็นการกระทำที่ทำให้บ่อนทำลายวงการมว
นะครับทำให้คนข้างนอกเนี่ยเขามองวงการมวยไทยตกต่ำจากปกติที่เราตกต่ำกันอยู่แล้ว ก็ยิ่งตกต่ำเข้าไปใหญ่ทุกๆคนนะครับที่ขึ้น
ทีประมาณเนี้ยเป็นพวกผมหมดเลยเป็นพี่น้องผมหมดเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้ไม่มีใครฟังใครนะครับ
แล้วก็ก็มีคนส่งมาขอโทษผมผมพอสมควร
แต่ว่าก็ยังคำขอโทษมันยังไม่เพียงพอนะ

สำหรับตัวตัวผมเองผมคิดว่ามันน่าจะน่าจะมีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับ
แล้วก็ต้องทำยังไงคือไอ้เรื่องที่มันเสียหายไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่อนาคตต่อไปคือจะทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
เอาทีนี้คำถามก็คือว่าเอาแล้วทำไม ทางเวทีมวยเขาต้องไปยกเลิกผลการแข่งขันคู่นั้นด้วยล่ะ

อ่า ผู้ที่ประกาศยกเลิกอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ
นี่ครับเสื้อสีเหลืองเนี่ยฮะ
อาจารย์พรมเมษจักษุรักษ์นะครับ
เป็นประธานเทคนิคเวทีมวยรัชดำเนินนะฮะ
อาจารย์พรหมเมธบอกว่าตอนแรกเนี่ย ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยกเลิกผลการตัดสิน

เพราะกรรมการตัดสินไปแล้วแต่ถูกกดดัน
แล้วก็เห็นใจโปรโมเตอร์ที่จัดมวยเมื่อคืนนี้ศึกเพชรยินดี

แล้วมันจะเสียหายมากกว่านี้ก็ปรึกษากับนายสนาม
ปรึกษากับฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลายคน
ตัดสินใจต้องยกเลิกผลการแข่งขันคู่นั้นที่มีปัญหา

อาจจะมีเหตุรุนแรงบานปลายมากกว่านี้ก็ได้ ค่ะ

นี่คือคำชี้แจงจากทางผู้ที่เขาต้องประกาศยกเลิกผลการแข่งขันนะฮะ ก็เหมือนเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนในเบื้องต้น อืมนะคะ แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้ ครับ